เอาละครับมาดูเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกที่จะปิดซีซั่นนะครับ
ขออภัยครับจะเปิดรูปการณ์แล้วก็จะมีการเตรียมความพร้อม
อย่างที่เราทราบกันดีนะครับการเสริมทัพนักเตะเนี่ยล่าสุดนะครับ
การเสริมทัพนักเตะที่เราเห็นกันต่างชาตินะครับ
ไปดูกันดีกว่าว่าการเสริมทัพในปีนี้คึกคักขนาดไหนครับ หน่อยนะครับ

ไฮไลท์สำคัญในแต่ละปีคือนักฟุตบอลต่างชาตินะครับ
ที่จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จทีมงานได้รวบรวมจำนวนนักเตะต่างชาติทั้งหมดนะครับ
ของสโมสรต่างในศึกไทยลีกว่าทิศทางการใช้นักเตะต่างชาติ
ของสโมสรไทยลีกปีนี้จะเป็นอย่างไรนะครับหากพิจารณาจากนักเตะต่างชาติที่เซ็นสัญญากับต้นสังกัดแล้ว
จำนวนแปดสิบแปดคนแบ่งตามทวีปพบว่านักเตะจากทวีปอเมริกาใต้
มีจำนวนมากที่สุดเท่ากับทวีปเอเชียที่ ยี่สิบหก คนนะครับ ยุโรปเนี่ย ยี่สิบสี่ คน
ส่วนทวีปอาฟริกาแล้วก็อเมริกาเหนือมีจำนวนน้อยกว่าทุกปีนะครับ
โดยที่แอฟริกานั้นมีเพียงสิบคนและอเมริกาเหนือเนี่ยเหลือเพียงแค่สองคนเท่านั้น
โดยขนาดนี้ครับนักเตะบราซิลก็ยังคงครองแชมป์สูงสุด
จำนวน ยี่สิบห้า คนนะครับโดยมีสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา สิบสองเปอร์เซ็นต์
อีกครั้งที่สิบเอ็ดคนและอันดับสามคือเกาหลีใต้ในปีนี้นะครับ
จำนวนน้อยกว่าแข้งญี่ปุ่นที่เจ็ดคน
และถ้าเกิดว่าพิจารณาถือนักเตะหน้าใหม่ที่ย้ายเข้ามาเล่น

โมสรส่วนมากก็เลือกมองนักเตะชาวบราซิล
เพราะว่าแข้งบาซิลนั้นไม่เคยมาค้าแข้งในหลีกไทยเนี่ย
เล่นในหลีกสูงสุดปีนี้ถึงสิบสามคนด้วยกันนะครับ
ส่วนนักเตะทางยุโรปสโมสรราชบุรี
ดึงกองหน้าจากอาเวเนียและบุรีรำนะครับ

มาร่วมทีมเป็นครั้งแรกที่มีนักเตะของสองสัญชาติ

ก่อนอันนี้เนี่ยเราก็จะเห็นนักเตะจากประเทศซ้ำๆเดิม